รู้ไหมว่าป้ามีบุหรี่ปลอมบอกไม่รู้ก็ว่าอย่างเงี้ย
ขายมาตั้งนานแล้วไม่เคยรู้ลูกบดีปลอมเลยเขาว่างี้ไง
ป้าเอาเงินมาสองหมื่นเขาพูดอย่างนี้แหละป้าเอาเงินมาสองหมื่น
อาชีพไปเอาตรงไหนสองหมื่นหาเช้ากินเย็นไม่มีตังค์ก็ว่าอย่างนี้ไง
แล้วแล้วคนนี้ที่พูดว่าเอาตังค์มาสองหมื่นแล้วอีกคนนี้พูดคนซ้ายมือพูดบอกว่า
แล้วในตัวมีเท่าไหร่เขาบอกเนี้ยในตัวมีเท่าไหร่อืม
ก็ไม่รู้มีเท่าไหร่ป้าก็นับนับนับมานับมา
นับมันมีแบงค์ยี่สิบกับแบงค์ร้อยครับแต่ตังค์ขายของอะ
เสร็จแล้วนับได้ห้าพันห้าแล้วป้ามันมีห้าพันเจ็ด
ป้าเอาแอบไปสองร้อยเอาไว้ให้หลานไปโรงเรียน
ทีนี้ก็นับพอนับเสร็จแล้วอะไรแล้วเขาก็ติดเครื่องรถ
พอติดเครื่องรถไอ้สามคนนี้เข้าเลย สามคนที่อยู่ข้างล่าง
ใช่ขึ้นเลยใช่ขึ้นเลย อ้าวแล้วแล้วป้า
ป้าก็นั่งอยู่นั่นน่ะ อ่าเดี๋ยวนะมีอยู่ในเอี๊ยมของเราเนี่ย
ใช่ ใช่ แอบไว้สองร้อย นับไปนับมาได้ห้าพันเจ็ด แต่ว่า
สองร้อยใช่ทำไมอะคิดว่ากะว่า หมดแน่อย่างนี้หรอ
ไม่มีลือเหรอไม่เหลือแล้วเขาเอาอย่างนี้ก็คือไม่เหลือแล้ว
หลานสองคนใช่หลานสองคนยังเรียนอยู่ตอนเช้าก็จะไม่มีตังค์ไง
คือคือคุณป้าเนี่ยอยู่ร้านคนเดียวนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า
มีลูกสาวแต่ลูกสาวไปทำงานไปตั้งแต่เช้ากลับค่ำ
เพราะฉะนั้นจะอยู่ร้านคนเดียวแล้วก็มีหลานสองคน
ซึ่งไปเรียนหนังสือ เก็บตังค์ไว้ให้สองร้อย ค่ะ ใช่
ป้าทีนี้ก่อนก่อนที่เขาจะพาไปอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะต่อตรงนั้น
แล้วไอ้บุหรี่ตรงนั้นที่เขาบอกป้ารู้ไหมมีบุหรี่ปลอมอะ
ก็คือลักลอบเอามาขายไม่ได้เสียภาษีสรรพสามิตอะไรเนี่ย ค่ะ
เขาก็คือไอ้บุหรี่ที่เขาถือมาเหรอใช่
เขาถือมาเขาก็มาวาง แค่ออกออกจากห้องป้าบ้านป้า
ก็มาวางข้างหน้าก่อน เอาวางข้างหน้าแล้วก็ขึ้นรถตู้เลยกลับเลย ขึ้นรถตู้
กับอีกคนนั้นอะกลับเลยก็เอาป้าไปคุย
แล้วเขาไปตรวจตอนไหนอะแค่ขึ้นรถตู้เขาก็บอกแล้วเหรอว่าปลอม
ใช่เขาบอกตั้งแต่ถือไปเลยเขาบอกปลอมปลอมปลอมปลอม
ป้าก็บอกว่านี่ไงยังเหลืออยู่ยังไม่ปลอมแล้วฉันก็มีบิน
แล้วฉันก็มีร้านค้าตรงนั้นตรงนี้ถ้างั้นก็ไปถามที่ร้านค้าเลยไป
คิดว่าเอาขึ้นรถตู้เราจะไปถามร้านค้าแต่ก็ไม่ไป
ขี่รถวนไปวนมาพอวนมาแล้วก็ให้ป้าลง
ป้าก็มาจอดรถทางคนละฝั่งกันขาไปไปทางนี้ขากลับมาทางนี้
แล้วก็ให้ป้าลงลงแล้วบอกห้ามพูดนะถ้าพูดแล้วจะเอาให้หนักกว่านี้เลย
ป้ายกมือไหว้เขาก่อนแล้วบอกว่าอย่าทำป้าเลย
ป้าก็ไม่มีตังค์เนี่ยถ้าเอาไปหมดแล้วเนี่ย
ของในร้านก็หมดเงินก็ไม่มีซื้อแล้วหลานสองคนจะอยู่ยังไง
บ้านก็ไม่ได้ปิดเลยจะเอาป้าไปเลยยกมาไหว้จน
ยกเท่าไหร่เขาก็ไม่ฟังเขาก็เอาป้าไปจนได้
ไอ้ระหว่างที่วนไปอะเหรอ ใช่ตอนที่ระยะระยะวนไปอะ
พูดไปอะไรไปอย่างนี้เนี่ยแต่เขาไม่ฟัง
นานไหมป้าวนเขาเขาวนไปนานไหมกว่าจะเอามาปล่อยที่เดิมที่ร้านเราเนี่ย
เขาไม่ได้ขับไวนะเขาขับช้าแล้วก็พูดไปอะไรไป
สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมง สิบกว่านาทีนะคะสิบกว่านาทีเลย
ไม่ เพราะว่ามันจะไปเจอทางตันนะ ก็ไปเจอทางตัน
เขาบอกว่าทางตันทางตันเขาก็เลยเอากลับคืนมา
แล้วก็เอามาปล่อย โทรศกโทรศัพท์มือถือตอนนั้นน่ะ
ไม่มีไม่ได้เอาไปเขาคิดว่าเขาจะคุยแค่ข้างรถไง
ไม่คิดว่าเขาจะเอาขึ้นรถไปอะอืมแล้วก็ร้านก็เปิดอยู่
ร้านก็ไม่มีคนอยู่อะ ติดต่อใครไม่ได้แน่แน่
ใช่ยายคิดว่า ถ้ายายยายดูข่าวไปไม่รู้กี่เคสกี่เคส
ที่เขาเอาไปปล่อยไปทิ้งอะไรอะแล้วทิ้งในป่าในดง
ยายจะกลับมายังไงแล้วหลานจะอยู่ยังไง
คิดไปถึงนู่นเลยกะว่าไม่รอดแน่เลยเหรอ
ใช่กะว่าไม่รอดเพราะว่ารถน่ะเขาล็อกแล้วจะออกยังไงอะ
จะออกยังไงได้อะร้องก็ไม่ได้ยิน
ฟิล์มอะไรมืดหมดเลยในรถนะมืด
แล้วก็ตอนนั้นก็ใกล้ค่ำจะหกโมงอยู่แล้วค่ำแล้วอะ
แล้วเรายืนยันไหมว่าบุหรี่เราซื้อมาถูกต้องอะไรยังไงเรา
ถูกต้องค่ะทางร้านเขาก็เป็นพยานให้คุยกับเขาแล้วนะเขา
เราซื้อเราลายมือเขานะเขาก็เขียนเขาก็หลบไม่ได้นะ
เพราะว่าลายมือเขาแล้วป้าก็ซื้อนั้นประจำน่ะ
คือคือป้าพรเนี่ยเป็นร้านขายปลีก

เพราะฉะนั้นข้าวของสินค้าต่างรวมทั้งบุหรี่
ก็ไปซื้อมาจากร้านขายส่ง ใช่ก็ซื้อจากนี้แหละค่ะ
เพราะฉะนั้น ป้าบอกถ้าเกิดว่าจะบอกว่าปลอมเนี่ย

เพราะป้าก็ซื้อมาจากร้านนั้นเขาก็ออกรถเลย
เขาก็ออกรถแต่คิดว่าจะไปที่ร้านเขาไม่ไปเขา
เขาบึงไปหัวเข้าไปทางในหมู่บ้านเลย
ไปไหนก็ไม่รู้ วนอะป้าก็จำไม่ได้แล้วว่าวนไปทางทางซ้ายหรือทางขวา

แต่ตอนนั้นได้มาแล้วห้าพันห้าเขาเอาไปแล้ว ใช่เอาไปแล้ว